ทีนี้มาดูรายละเอียดเรื่องประเด็นข่าวสารอื่นนะคะ
อย่างที่ไทยรัฐทีวีเกาะติดมาตลอดกรณีที่หกวัยรุ่น
รุมทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิต

ก็มีการนำทางญาติของผู้เสียชีวิตรวมถึงทนายเนี่ย

ตำรวจก็คุย คุยทุกฝ่ายนะฮะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะจากกรณีที่
ทนายของผู้เสียชีวิตมีการออกมาบอกว่า
ซึ่งบอกว่าจะเป็นแฟนของหนึ่งในหกผู้ที่ก่อเหตุ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็มีการมาสอบสวน
นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้
โดยทางฝ่ายผู้หญิงก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ส่วนทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็บอกว่าต้องขอความเป็นธรรมแล้วก็คือเรียกว่า
ตอนนี้ต้องให้เวลากับตำรวจในการดำเนินการ
แล้วก็กระบวนการต่างจะทำไปด้วยความยุติธรรมนะคะ
แต่คดีนี้คนจับตามองกันมากไง
เพราะว่ามีคำว่าลูกตำรวจเกิดขึ้น
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์ผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้า
ในการติดตามตัวแฟนของหนึ่งในหกผู้ต้องหา
ลงมือทำร้ายร่างกายนายสมเกียจศรีจันทร์ชายพิการเสียชีวิต

ซึ่งชุดสืบสวนก็พยายามติดตาม
จนพบตัวนางสาวเกมอยู่ที่บ้านญาติในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
โดยตำรวจเมื่อวานนี้ก็อยู่ระหว่างการเชิญตัวมาสอบสวน
นอกจากนี้ตำรวจก็มีการประสาน

ก็จะต้องสืบหาตัวผู้นำข้อความต่างมาเผยแพร่ต่อไปค่ะ
ใครเห็นท่านใดเห็นเหตุการณ์อย่างไรนะครับมาบอก
มาบอกทางเจ้าที่ตำรวจมาบอกผมนะครับ

ท่านผู้บัญชาการท่านท่านให้คำมั่นว่าปลอดภัยนะครับ

และไม่ต้องกลัวอิทธิพลใดทั้งสิ้นนะครับ

ถ้าเป็นอะไรอย่างไรที่จะเป็นว่า
ผู้มีอิทธิพลหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษ

ใครทำผิดก็ต้องรับโทษที่ทำผิดไป
ตามกระบวนกระบวนการของบ้านเมืองนะครับกฎหมายมีอยู่แล้ว
ซึ่งพันตำรวจเอกชัยรบก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าคดีนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กำชับค่ะให้ตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
ซึ่งความคืบหน้าการสอบสวนขณะนี้นะคะ
ตำรวจก็ได้สอบปากคำพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้ว สิบห้า ปาก
ก็พบว่ามีความสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องของรายละเอียดได้
เพราะว่าจะส่งผลกระทบกับรูปคดีนะคะ
รวมถึงยืนยันด้วยค่ะว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ไม่มีการช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นลูกของข้าราชการตำรวจ
พร้อมกับขอให้สังคมรวมถึงโลกออนไลน์เข้าใจการทำงานของตำรวจ
ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนแล้วก็รอบด้าน
หลังจากนั้นจะดำเนินคดีตามพยานหลักฐานเป็นสำคัญนะคะ

เมื่อช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็นำตัวนางสาวกระแตนามสมมุติ
หญิงสาววัย สิบแปด ปี เป็นแฟนของนายมนัสหรือว่าเต้ยแสงโพค่ะ
ผู้ต้องหาที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ทำร้ายหนุ่มพิการจนเสียชีวิต
ได้นำตัวแฟนสาวเนี่ยนะคะมาสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เพราะว่าหญิงสาวปรากฏอยู่ในคลิปเหตุการณ์

จับภาพได้ว่ายืนอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วย
อกจากนี้ก็สงสัยว่าอาจจะเป็นหญิงสาว
ที่โพสต์ข่มขู่ทนายความอีกด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีคลิป
แล้วก็มีการเอาคลิปของรายการคุณจอมขวัญถามตรงๆไปโพสต์ด้วย
แล้วก็บอกว่าอยากที่จะพูดให้ความจริงทางเรื่องนี้
ใช่เพราะทีมงานพยายามติดต่อไปก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้นะคะ

บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล

และพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เมื่อคืนนี้ก็ร่วมกันสอบสวนนางสาวกระแต
โดยเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แต่ว่านางสาวกระแตยังให้การปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ร่วมฆ่าหนุ่มพิการ
รวมถึงไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่ทนายความด้วย
ก็ตอนนี้ก็ยังต้องรอข้อมูลพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เป็นคดีสำคัญนะที่สังคมจับตามองนะครับประเด็นนี้นะครับ
ถูกต้อง การทางสื่อโซเชียลก็มีหลายกระแสนะคะ
แต่ทีนี้คือตอนนี้ก็ทางตำรวจก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยค่ะ

ใครก็ตามที่เห็นเหตุการณ์อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ในฐานะพยานแล้วก็บอกด้วยว่าจะดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดี
ไม่ต้องกังวลดังนั้นผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยากให้ความร่วมมือกับตำรวจ
เพราะว่าเมื่อวานจากที่พูดคุยกันก็คือพยานรวมทนายด้วยตอนนี้คือมีสองคนนะคะ
ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ยินดีที่จะร่วมเป็นพยานนั่นเอง
ทางญาติผู้เสียชีวิตเองก็ออกมาเรียกร้องนะ
ค่ะบอกว่าหลายคนยังไม่กล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลด้วยก็มีเหมือนกัน